เราจะไปดูที่ถนนรัชดำเนินในบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ
ประสบกรณิกรพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อมาเฝ้ารอรับเสด็จนะครับ
ทุกคนต่างปลื้มปิติยินดีที่จะได้ชื่นชมพระบรมีนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณวิมลวันธรรมภักดีนะครับรายงานสดมาจากถนนราชดำเนินในครับ
ในขณะนี้นะคะบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังรวมไปถึงถนนราชดำเนินในค่ะ
ยังคงมีประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะที่ยังคงอยู่ในพื้นที่เพื่อถ่ายภาพอันสวยงามของวัดพระแก้ว
รวมไปถึงถนนราชดำเนินด้วยนะคะแล้วก็จากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
พระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ช่วงบ่ายโดยที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงจิตอาสานะคะ
ที่คอยดูแลในจุดคัดกรองทุกจุดค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้ตระเวนดูบรรยากาศโดยรอบ
รวมไปถึงที่จุดคัดกรองพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ที่เริ่มเปิดให้ประชาชนเข้าพื้นที่ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสอง นาฬิกาที่ผ่านมา
ทั้งจุดสะพานโรงช้างศรี จุดวงเวียนรอดอ
รวมไปถึงจุดท่าช้างนะคะที่มีประชาชนทยอยเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
โดยประชาชนพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดสีเหลืองรอเข้าจุดคัดกรอง
เพื่อที่จะรอเฝ้ารับเสด็จในเส้นทางพระราชดำเนินค่ะ
การเข้าจุดคัดกรองมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่นะคะ
ตั้งแต่ขั้นตอนการนำบัตรประชาชนแสดงให้กล้องบันทึกภาพ
ก่อนเข้าไปลงทะเบียนรับสติ๊กเกอร์สีชมพูรวมไปถึงสีเขียว
มีลำดับหมายเลขกำกับไว้ด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะพระราชพิธีภายในพระบรมมหาราชวัง
ได้มีการเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมเฝ้าทุนละอองพระบาท
เสด็จบริเวณด้านนอกพระบรมมหาราชวังนะคะ

เข้ามาจับจองพื้นที่เพื่อเฝ้ารับเสด็จและเฝ้าชมพระราชพิธี
ที่ติดตั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
บริเวณโดยรอบพื้นที่พระบรมมหาราชวัง
เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมในพระราชพิธีสำคัญของปวงชนชาวไทยค่ะ
นางสาวนวลพันธ์เดชกุลลำนะคะ
ชาวจังหวัดนราธิวาสบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
รู้สึกปลื้มปิตินะคะที่ได้เฝ้าทูลละอองพระบาท
รับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์
เธอตัดสินใจเดินทางโดยลำพังด้วยรถไฟค่ะ

เพื่อร่วมรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์
ไปฟังเสียงส่วนหนึ่งที่มีการพูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นหนึ่งในของคนไทยเนอะ
เป็นประชาชนของพระองค์ท่านนะคะ
ภูมิใจมากเลยค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาร่วม
เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ ครั้งนี้นะคะ
มาเห็นแล้วก็ดีใจมากที่ประชาชนรักพระองค์ท่านค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้มาร่วม
ขณะที่นายรองศรีอินนะคะ
ซึ่งเดินทางมาจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ได้เดินทางโดยรถไฟมาเพียงคนเดียวด้วยเช่นกันค่ะ
พร้อมกับนำพระบรมชายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาด้วย
เขาบอกกับเรานะคะว่าจะอยู่เฝ้าทุนละอองพระบาทรับเสด็จ
จนถึงวันที่หกพฤษภาคม
เพราะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ประสบกรณิกรคนหนึ่งจะมีโอกาสได้ค่ะ

เสด็จพระราชดำเนินกลับรวมไปถึงพระบรมวงศานุวงศ์
ซึ่งมีประชาชนเฝ้ารอรับเสด็จตลอดเส้นทางต่างก็ปลื้มปิติที่ได้เฝ้ารับเสด็จครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
แล้วก็ภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็เป็นภาพของไฟถนนราชดำเนินที่ทำให้ประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จนั้นตอนนี้นะคะก็
ระหว่างการถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
เราก็จะเห็นได้ว่ามีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง
แล้วก็อดใจไม่ได้จริงค่ะที่จะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนราชดำเนินในค่ะ